หลังการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเราสามารถมองภาพไปในในวันนั้น

อาจารย์พอพอมองออกกันไหม คือในส่วน
ผมผมมองอย่างนี้ว่าการที่คุณประยุทธ์จะปลีกวิเวก
เปิดตัวจริงเนี่ยผมคิดว่าอย่างหนึ่งเป็นการกันปอยคนหนึ่งออกมาด้วย

ผมมั่นใจว่าพลเอกอนุพงศ์จะไปอยู่ในโคต้า
สัดส่วนที่คุณประยุทธ์จะเก็บเก้าอี้ รัฐมนตรีไว้ให้
พลเอกอนุพงศ์มา comeback มาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเนี่ย เสียงต่างๆในพลังประชารัฐที่เคยค่อนขอดจะเอาคืนขึ้นมาเนี่ยก็พูดอะไรมากไม่ได้ นึกออกไหมครับผม คิดว่าสามปอยังไงอยู่ด้วยกันคือพลเอกอนุพงศ์ท้ายสุดเนี่ยยังไงผมว่าถ้าท่านเลือกเนี่ยคงเลือกที่จะไปอยู่กับคุณประยุทธ์ นะสบายใจกว่าถ้าอยู่คุณประวิตรอยู่ภายใต้พลัอ่า งประชารัฐเนี่ย หลายๆเรื่องที่เคยปะฉะดะมาก่อนนะเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่จริตที่คุณพลเอกอนุพงศ์จะอดทนได้ อันนั้นเป็นเกมแท็กติกอย่างหนึ่งที่แยกออกมาเพื่อ
ดูที่กระแสสังคมถ้ากระแสสังคมรู้สึกว่าสมมตินะเพื่อไทยแลนด์สไลด์คืออีกซีกฝ่ายค้านเนี่ยได้แลนด์สไลด์นะฮะรวมกันแล้วเกินสมมติได้สัก สามร้อย เสียงเนี่ย รวมก้าวไกลเนี่ยรวมได้สามร้อยหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยแล้วไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลเพราะว่ากระแสสังคมจะกดดันไปยังสวไปกดดันอย่างเขา เขามีก้าว ไกลอีกนะใช่ไหม
คุณประยุทธ์ว่าจะเอาจุดยืนทางการเมืองอย่างไร แม้ว่าสวเขาอาจจะไม่แคร์ประชาชนเลยก็ตามเนี่ยแต่ผมว่าถ้าตัวเลขน้อยจนน่าใจหาย
เงี้ย คุณมีความสง่างามมีความชอบธรรมอย่างไร สูงไหมครับ
หลายๆครั้งหลายคราในที่สังคมอาจจะตั้งคำถาม
ธิปัตย์น้อยกว่าพลังประชารัฐน้อยกว่าภูมิใจ
ไทยเงี้ยคุณต้องสละเรือกี่ลำอะ
หมายถึงเก้าอี้กระทรวงสำคัญเพื่อจะให้คุณประยุทธ์
เพราะณถึงเวลาตอนนั้นความเกรงใจจะไม่ค่อยเกรงใจ
ของรูปแบบวิธีการเลือกตั้งเนี่ยที่มีบัตรเลือกตั้งสองใบ
ก็อาจจะทำให้เกิดบางลักษณะที่หายไปเช่นเรื่องของพักจิ๋ว
พรรคเล็กก็อาจจำนวนน้อยลงนะแต่โครงสร้างอำนาจ
มันก็ยังอยู่กับอำนาจคอสชอยู่เพราะมันยังมีองคาพยพกลไกอื่น
เช่นสวสองร้อยห้าสิบกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเงื่อนไขในรัฐธรรมนูญต่าง
ที่มันกำกับรูปโฉมการเมืองให้ออกมาแบบนี้
เหนื่อยใช่อย่างสมมุติว่ารัฐบาลใหม่ที่ไม่ใช่คุณประยุทธ์เนี่ย
เจอคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติมีคนมาร้องว่า
รัฐบาลชุดใหม่ไม่ได้ทำตามไปตามโมเดลยุทธศาสตร์ชาติ
นำไปสู่การร้องตีความอีก
ก็ถือว่าคุณคุณไม่ปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ชาติ

คือการเมืองมันอยู่ในภาวะที่ถูกควบคุมกำกับโดยรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ย
ที่เป็นกติกาใหญ่เพราะฉะนั้นรูปโฉมของการเมืองเนี่ย
มันก็จะเปลี่ยนเฉพาะพวกเรื่องปรากฏการณ์เฉพาะหน้า

แต่ว่าตัวโครงสร้างการเมืองมันไม่เปลี่ยนนะฮะ
มันก็ยังอยู่ในรูปแบบเดิมนะฮะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการทางการเมืองหลังการเลือกตั้ง
เราก็อาจจะเห็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าตาพักการเมืองบ้าง
อาจจะมีคนใหม่ทางการเมืองอะไรเข้าออกอะไรกันอยู่บ้างแค่นั้นเอง
หรืออาจจะมีคนเก่าซึ่งครั้งที่แล้วจะต้องหลุดไปด้วยผลของระบบเลือกตั้งจัดสรรปันส่วนผสม
ครั้งนี้ก็อาจจะมีนักการเมืองเหล่านั้นได้กลับมาบ้างอะไรแบบนี้นะฮะ

ก็มีโอกาสสูงนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะสลับในเรื่องของบรรดาพรรคร่วมบ้างอะไรบ้างต่างๆเหล่านี้

เรื่องแก้รัฐธรรมนูลอาจจะไปแก้เรื่องของ การเป็นนายกแปดปีอาจจะไม่ต้องมีแล้วก็ได้เนี่ย

อันนี้คิดว่าในความเป็นจริงแล้วมันมันจะเกิดขึ้นเป็น

มันเป็นไปได้แต่อย่างที่บอกว่ากระแสต้านที่อาจารย์วิชิตท่านบอกเมื่อสักครู่มันก็มีโอกาสไงฮะ
ที่คนอาจจะต้านเพราะเป็นเรื่องของประเด็นความชอบทำทางการเมือง
แต่ถามว่าการแก้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้
หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะฝ่ายค้านเขาจะเอาด้วยเหรอ
เพราะในเมื่อต้องอาศัยเสียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในการแก้รัฐธรรมนูญของพรรคที่ไม่มีที่นั่ง
ที่เป็นรัฐมนตรีหรือรองประธานสภา
แต่อย่าลืมนะครับว่าฝ่ายค้านเนี่ยไม่ได้เฉพาะในส่วน ยี่สิบ
แต่รวมถึงบรรดาพักเล็กพักจิ๋วด้วยนะ
เพราะเขาไม่ได้บอกว่าฝ่ายค้านนะเขาบอกพักที่ไม่มีที่นั่งเป็นรัฐมนตรีหรือรองประธานนะครับ
แล้วถ้าฝ่ายค้านครั้งหน้าจำนวนน้อยเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็ลดน้อยลงด้วย
แล้วในขณะเดียวกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ฝ่ายค้านเองก็ต้องการแก้รัฐธรรมนูญนะ
อาจารย์ผมขอสั้นจะหมดเวลาอาจารย์คิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เขาจะแก้กัน
คือถ้าแก้ก็ตัวใครตัวมันครับแล้วผมเนี่ยอย่างหนึ่ง
ผมสอนรัฐศาสตร์ผมคงสอนหนังสือลูกศิษย์ไม่ได้ต่อไปอะ
อาย ถ้าจะมายืนยันความชอบทำอะไรบางอย่าง
เพื่อใครบางคนผมรับไม่ได้เหมือนกัน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐ